กับความสนุกที่ไทยรัฐทีวีจัดให้คุณ
ไทยรัฐทีวีสัญจรครั้งที่สอง
ระเบิดความมันกับพาเรทคอนเสิร์ต

กับกิจกรรมร้องได้ให้ล้านสัญจร
พร้อมอัปเดตความเคลื่อนไหวกับรายการเดือนมิถุนาย
จากสามผู้ประกาศไทยรัฐทีวี
สนุกพร้อมกัน ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้

ประตูพระร่วงโรจนาฤทธิ์จังหวัดนครปฐม